ใครที่ทำผิดก็ต้องรับผิดด้วยเหมือนกันจริง
โดยเฉพาะการขับรถบนท้องถนนบนทางด่วนที่

ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์กันค่ะ

รถคันสีดำนี้โอ้โหปาดซ้ายมาอย่างรวดเร็ว
แล้วมาเจออีกคันนึงกำลังเหมือนจะเปลี่ยนเลนแล้วก็ไป

บรรยายแทบไม่ทันเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วและไวมากเลยเน
คุณผู้ชมงั้นอธิบายกันอีกทีละกัน
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นกล้องจาก
กล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งที่บันทึกเอาไว้ได้
จะมีรถฮอนด้าสีดำนะคะขับมาด้วยความเร็ว
เขาแซงมาเขาปาดหน้ารถคันที่มีกล้องอยู่เนี่ยนะคะ
พอขับไปปุ๊บไปเจอรถอีกคันหนึ่งที่กำลังจะเปลี่ยนเลนมาเลนทางด้านด้านขวาเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่ามาไวแล้วเนี่ยค่ะช่องทางมันแคบไงคะ
มันไปไม่ได้มันก็เลยเบียดกันเฉียวกันเสียหลัก
ทำให้รถที่วิ่งมาเร็วเนี่ยนะคะไปชนคันข้างหน้าเรียกว่าชนกันแบบโอ้โหกระจัดกระจายเหมือนโยนโบลิ่งเลยอะค่ะ
คือคันที่ขับแซงเขามาก็ขับมาด้วยความเร็วอันนี้ต้องยอมรับนะก็ขับมาเร็วเกินไป
ส่วนอีกคันหนึ่งที่เขาจะเปลี่ยนเลนก็ไม่ทันได้ระวัง เปลี่ยนเลนมาพอดีเพราะขับเร็วไง อืม
ว่ามันทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนชนต่อๆกันแบบเนี้ย เกิด ความเสีย หายเยอะ เลย ค่ะ หลาย คันนะ สี่ คัน เออ สี่ห้า คันได้อะ โอ้อย่างน้อยๆนี่กี่ คันคุณชิสาสี่ห้าคันอะ อืม อืม แล้ว แน่นอนล่ะ
ค่ะตรงนี้ก็รถติดมันก็จะทำให้พื้นที่อื่นๆติดไปด้วยนะคุณผู้ชม เอาล่ะไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุ ครับ
เกิดขึ้นระหว่างรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์
จะเป็นยังไงไปชมค่ะ

มอเตอร์ไซคันนี้ขับมาพุ่งชนกับรถเก๋ง

แต่คนขับมอเตอร์ไซค์แล้ว ตั้งหลักขึ้นมาได้ขับหนีไปเลยจ้า
เดี๋ยวสิไม่อยู่คุยกันก่อนแล้ว

คนที่เป็น เจ้าของรถเก๋งเปิดประตูลงมาไม่ทันจะได้คุยกันเนี่ย โอ้
ไปซะแล้ว เอ้ยดู ชนเองล้มเองไปเอง อย่างนี้ไม่ได้ดิ คุยกันก่อน
ค่ะเป็นยังไงมาจากไหนใครชนยังไงมันต้องคุยกันก่อนนี่คุณ
แล้วเหมือนว่าคุณจะไม่เป็นอะไรก็จริงนะแต่ชนไปแรงขนาดนั้นเนี่ย
ไม่แน่นะข้างในอาจจะได้รับผลกระทบอะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ก็ไม่แน่ไม่รอดหรอกค่ะเพราะว่าเนี่ยกล้องที่บันทึกเอาไว้ได้นะคะ
ก็สามารถที่จะเอาผิดผู้กระทำความผิดเอาไว้ได้ทั้งหมดทั้งมวล
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุรถยนต์รถจักรยานยนต์รถใหญ่รถเล็กก็แล้ว
แต่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันให้ดูกันแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ